ต่ออีกหนึ่งเรื่องเราเตือนภัยคุณพ่อคุณแม่มาบ่อยครั้งแล้ว
ล่าสุดก็ยังเกิดขึ้นอีกที่จังหวัดชนบุรี
พ่อแม่ลงไปซื้อของทิ้งลูกไว้ในรถคนเดียว
เครื่องก็ยังสตาร์ทอยู่แอร์ก็เปิดอยู่แน่นอนครับ
เด็กก็ขวบกว่าเล่นสนก็ไปกดล็อกรถสุดท้ายออกมาไม่ได้นะครับ
อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัฐรับแจ้งว่ามีเด็กติดอยู่ในรถกระบะครับ
ทะเบียนทพุเท่าถอสันฐานสองสี่สี่สองนะฮะกรุงเทพมหานคร
ที่จอดอยู่ที่บริเวณซอยคีรีนครแปดหมู่เจ็ดตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองชนบุรีครับ
ก็เข้าไปช่วยโดยการงัดกระจกบริเวณแคปด้านหลังก่อนจะช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ก็สักประมาณสามสิบนาทีนี่แหละครับนะฮะสอบถามคนเป็นพ่อคือนายพรพุทธปานทูปอายุสามสิบห้าปี
บอกว่าตัวเองกับภรรยาเนี่ย แล้วก็มากับลูกสาวด้วยก็คือเด็กหญิงเกรสอายุหนึ่งปีแปดเดือน
ขับกระบะกันมาแล้วก็ลงไปซื้อของที่ร้านข้างทางพ่อกับแม่ลงไปปล่อยให้น้องเกรสอยู่ในรถคนเดียว
ติดเครื่องอยู่เพราะว่ามันก็อยู่ใกล้กันแล้วก็เปิดแอร์ทิ้งไว้เพราะว่ากลัวลูกจะร้อน
โดยความสุขสนของลูกแล้วครับมือก็ไปกดปิดล็อกประตูรถจนทำให้ตัวเองก็เข้าไม่ได้
ลูกก็ออกไม่ได้ก็ต้องแจ้งกู้ภัยไปช่วยนะครับ ทางด้านของผู้เป็นพ่อเองก็ฝากเตือนครับผู้ปกครองที่มีเด็กอยู่ในรถถ้าเกิดว่าต้องลงจากรถควรจะดับเครื่องแล้วก็เอาเด็กออกมาจากรถก่อนนะเพราะว่าแน่นอนความซุกซนอาจจะขังเด็กเอาไว้ในรถแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายก็ได้นะฮะเราเคยเตือนแล้วหลายครั้งนะยังไงก็ฝากย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับ